ก็คือผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้าที่ผลิตขึ้น
โดยมีแนวคิดแล้วก็กระบวนการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ
คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมตลอดวงจรของชีวิตของผลิตภัณฑ์นั้น
เราต้องการให้คนที่เข้ามาที่นี่สัมผัสได้ว่า
เมื่อคุณมองสิ่งต่างๆเป็นสิ่งมีชีวิต คุณจะเริ่มเห็นคุณค่าของเขา
เมื่อคุณเริ่มเห็นคุณค่าของอะไรบางอย่างเนี่ย